เป็นคลิปที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งตามถ่ายผู้ชายเสื้อดำ

หยิบเงินของคนอื่นที่เขาทำตกไป

ทำไมหยิบไปหน้าแบบนี้
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะ แล้วตังเขาล้นนี่ผียิบตันตี้ไอ้ยาผีขึ้นเขาตามร่องรอยตอนได้ปลาไปแล้วรอยนึง แล้วเขาเอ็นนี่ ไปบ้าน

ยาวมันขนาดเดียวแล้วอะฮะ ผีตอนได้ปลาเขาเห็นอยู่ ลวงผี ลวง ลวง ผมไปแหละ ไอ้เราวันนี้นะคุณ
พี่แล้วตังค์เขาล้นแล้วต้นไปยิบต่อหน้าเขาหรือ แล้วต่อหน้า

ต้นคืนก็ตามร่องรอย
โอ้โหผู้หญิงคนถ่ายนี่ไม่กลัวผู้ชายเสื้อดำคนนี้เลยนะ
คือเดินตามเลยแล้วถ่ายด้านหน้าด้วยค่ะ
แล้วก็เถียงกันด้วยคือเรียกร้องให้คนเสื้อดำคืนตังค์มา

คือผู้หญิงคนนี้ชื่อฟ้านะ
ตามถ่ายผู้ชายเสื้อดำบอกพี่เงินสองร้อยที่คนนู้น
พี่ผู้ชายอีกคนนึงที่เขาต่อคิวซื้อก๋วยเตี๋ยว

แต่พี่ไปเก็บเงินของเขามาได้ยังไงสองร้อยบาท

โอ้โหถ่ายคลิปตามทวงเงิน
จนกระทั่งผู้ชายคนนี้ไปนั่งอยู่สักจุดหนึ่ง

แล้วก็มีการตอบรองบอกว่าเออคืนก็ได้คืนก็ได้
สุดท้ายคืนก็ได้แต่ขอนะขอห้าสิบบาท

ทีนี้ครับผู้หญิงที่ตามถ่ายบอกว่าไม่ยอมไม่ควร
ควรจะคืนเขาเต็มจำนวน สองร้อย บาท

ครั้งสุดท้ายเหลือยี่สิบบาท

เท่ากับคืนเข้าไป๑แปดสิบบาท
เหตุการณ์นี้เราได้พูดคุยกับคนที่ไปถ่ายคลิป
ผู้หญิงใจกล้าคนนี้ก็คือนางสาวแสงจันมโนสาร
อายุ สามสิบสอง ปีหรือว่าคุณฟ้า

บอกว่าเรื่องเกิดจากเมื่อคืนนี้ฟ้าไปซื้อเล้ง
ก็เหมือนต้มแซ่บนะที่ชายสี่บะหมี่เกี้ยว
และพี่ชายกับแฟนก็มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ด้วย
และเห็นพี่ชายกำลังดึงมือถือออกจากกระเป๋า
ตังค์หล่นสองใบก็คือแบงค์ร้อยสองใบ
แต่ตะลุงเสื้อดำเดินสวนมาพอดี
แล้วเห็นตังค์ก็เลยหยิบไปเลยสองร้อยบาท
ตัวฟ้าเองนะก็ใจดีสู้เสือพูดกับเขาดีแล้วนะ
พี่คะเงินของเขาค่ะคืนเขาเถอะอย่าทำแบบนี้
พูดกันดีแล้วคืนเขาเถอะเงินของเขา

แต่ทีนี้ผู้ชายเสื้อดำเถียงเงินของกู

ฟ้าก็เลยได้แต่ถ่ายคลิปในโทรศัพท์มือถือไว้
กะว่าจะเอาไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความ
แต่สุดท้ายพอผู้ชายเสื้อดำคืนเงิน
ตอนแรกบอกว่าถ้าคืนครบจำนวนฟ้าเองเธอก็จะลบคลิป
แต่ทีนี้แหมพอไม่คืนเต็มจำนวน
มีการต่อรองขอห้าสิบบาทขอยี่สิบบาทบ้าง
คุณฟ้าก็เลยไม่ลบคลิปนะฮะ
แล้วคุณฟ้าก็เลยเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
คุณฟ้าบอกแบบนี้เอ็นดูพี่บ่าวเขา
พี่เบาคือใครคือพี่ชายที่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วทำตังร่วง
เห็นตังค์ร่วงกับตาแต่ทวงคืนไม่ได้
เพราะจะออกจากแถวต่อซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก็กลัวเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวด่า
ไม่กล้ามาตามเองก็เลยเป็นหน้าที่ของฟ้า

ใช่แต่คุณฟ้าบอกว่าตังค์สองร้อยที่ล่วงนี่ก็มีความหมายนะ
เพราะว่าพี่ชายที่มาซื้อเนี่ยคือเขาก็จะเอาก๋วยเตี๋ยว

ผู้หญิงคนนี้คุณฟ้าใจกล้าจริง ใช่ค่ะ
ลองเข้าไปดูในเพจของเธอนะ
ที่ชื่อว่าหนูฟ้าวงคาราเมล